คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นการเตือนภัยนะ
อยากบอกให้ระวังนึกถึงฝอยขัดหม้อใช่ไหม
ฝอยขัดหม้อที่แบบบางทีมันหลงเหลืออยู่แล้วมันไปปนอยู่ในอาหาร
ถ้าเกิดมันกลืนเข้าไปกินเข้าไปนี่อันตรายนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางผอโรงพยาบาลเนี่ยเตือนมาเรื่องนี้นี่เห็นในห้องผ่าตัดใช่
ต้องผ่าตัดเลยเหรอ มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ
โอ้ยพอฟังแบบนี้แล้วก็ตกใจเหมือนกัน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชลนะคะ
นายแพทย์อารักษ์วงวรชาติก็โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ
เป็นการเตือนภัยเคสนี้นะคุณผู้ชมใครที่กินอาหารนอกบ้าน
กินหมูกระทะแบบอร่อยคือผู้ป่วยเคสนี้
เขาไปกินหมูกระทะมามารู้ตัวอีกทีหนึ่งตอนจะจ่ายตังค์
ทำไมปวดอะทำไมปวดเจ็บตรงคอ
เวลาจะกลืนน้ำลายแล้วมันเจ็บดื่มน้ำตามไปก็เจ็บก็ปวดมากขึ้น
เอ้าแล้วอาหารที่กินเรากินปลาแล้วมันมีกล้างเหรอก็เปล่านี่
เรากินอะไรมันมีกระดูกไปทิ้มไปแทงไปตำแตกอยู่ที่ตรงนั้นเหรอ
ก็ไม่นี่ ทีนี้กลับไปถึงบ้านปวดมาก
เอาไฟฉายส่องดูเอามองไม่เห็นหรอกค่ะมันไม่รู้หรอกว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ก็เลยไปเข้าโรงพยาบาลศรีชน ห้องฉุกเฉิน
เขาต้องเอาเครื่องมือนะส่องไปในคอส่องไปปั๊บ
ยังไม่เห็นอะไรแปลกปลอมค่ะทีนี้ก็ต้องเอาเข้าส่งตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ตรงคอซิ
ดูซิว่ามีอะไรพออ่านฟิล์มอ่านผลวินิจฉัยออกมา
อุ้ย ที่คุณผู้ชมเห็นวงวงอยู่นั่นน่ะ อืม
เนี่ยมันคือเป็นเหมือนกับสิ่งแปลกปลอมคล้ายโลหะยาวอยู่เหมือนกันนะคุณ
แข็งผมว่าผมเคยเห็นในจานอาหารนะเป็นเนี่ยเล็กแบบนี้
เหมือนเป็น ฝอยๆสีเงินเงินเหมือนโลหะ นิดๆอะ ใช่ นี่แหละนี่แหละ
เวลาไปแทงไปฝังลึกอยู่ตรงลำคอเนี่ยแล้วมันอยู่ใกล้กับฝาปิดกล่องเสียงอะ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วค่ะรับผู้ป่วยไว้ในโรงพยาบาลปรึกษาก่อน
แพทย์ทางด้านหูคอจมูกว่าจะเอายังไงถ้าแบบนี้
เคสนี้ต้องผ่าตัดส่องกล้องชนิดพิเศษแล้วล่ะดมยาสลบด้วย
เพราะว่าอาการปวดเนี่ยมันรุนแรงมากนะคะแล้วอย่างหนึ่งที่ต้องดมยาสลบนี่
ป้องกันการสำลักอาหารระหว่างส่อง กล้องด้วย ทีนี้พอส่องกล้องไปค่ะอืม
เจอเป็นชิ้นส่วนของฝอยขัดหม้อมันทิ่มแทงอยู่ตรงคอฝั่งซ้าย
แล้วก็ดึงออกมาได้ผ่าตัดออกมาได้สำเร็จถ้าปล่อยไว้นานนั้น
จากปวดจะรุนแรงขึ้นแล้วมันอาจจะติดเชื้อได้
ซึ่งการส่องกล้องเอาสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในส่วนลึกของลำคอเนี่ย
ต้องใช้เครื่องมือพิเศษใช้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีความแบบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
มีทีมที่ดีอะค่ะ คุณผู้ชมเห็นขวามืออันนี้ไหม ครับเออ
อันนี้คือมันมีแทบทุกบ้านแหละ บางทีเอาไว้ขัดพวกหม้อที่มันมีคราบต่างๆอะ ใช่ ใช่ฮะ
ก็ต้องใช้ฝอยขัดหม้อแล้วบางทีมันติดหลงเหลืออยู่
เอากระทะนั้นเอาหม้อนั้นไปขัดต่อเอาไปผัดอาหารต่อ
เศษฝอยขัดหม้อมันก็ติดกับอาหารไปนะคะ
หลังจากที่คุณหมอโพสต์เตือนภัยคนกดไลค์คนกดแชร์กันเพียบเลย
บอกเอออย่างน้อยจะได้ระวังแล้วนึกถึงสภาพของกระทะแบบ
หมูกระทะเตาปิ้งย่างทั้งหลาย
เวลาเอาที่ขัดขัดให้มันแบบไอ้ส่วนไม่
แล้วไอ้หม้อพวกนี้นะมันจะมีซอกเล็ก
ใช่ก็ไอ้ตรงนั้นแหละมันจะ ทำให้ฝอยขัดหม้อไปติดแล้วพอเราทำอาหารอะไรตรงนั้นปุ๊บอ้าวมันก็ติดกับอาหารกินเข้าไปก็ เนี่ยแหละ ระวังนะ เออ อืมแล้วมันมองยากด้วยนะฮะ